มาตรวจสอบเรื่องของพายุฤดูร้อนเมื่อวานเนี่ย
จนทำให้นี่คุณสาราการประเรียนวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นสาราเก่าแก่เป็นสาราไม้สักที่หลายคนบอกว่า
แข็งแรงนะแต่ปรากฏว่าสาลาเนี่ยพังถล่มลงมาทั้งหลังเลย
ท่านเจ้าอาวาสท่านมาเห็นช็อกเป็นลมหมดสติ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสารามีการเตรียมพร้อม
ในการที่ทำงานบุญใหญ่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะคือพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีทั้งฝนตกหนักลูกเห็บตก
ลมกระโชกแรงแบบที่เห็นนี้
นี่คือในพื้นที่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
แล้วก็ในอำเภอของอำเภอพบพระ
คือในอำเภอสมพงศ์ฟุ้งทวีวงก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่าเกิดพายุลูกเห็บตกลมแรงนานกว่า สามสิบ นาที
ภายในพื้นที่หมู่๑และก็หมู่๑๑
ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก
มีความเสียหายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่นะครับ
จุดแรกที่เราไปสำรวจตรวจสอบ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปส่งมาให้นักข่าวได้ดูกันเนี่ยนะฮะ

ใกล้กับแนวชายแดนไทยเมียนมานะครับ
พายุฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกลมแรงคุณ
แล้วดูสิต้นไม้ใหญ่ล้มหักโค้น
เสาไฟฟ้าก็หักโค้นขวางถนนจำนวนหลายต้นเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เนี่ย
ตัดต้นไม้ที่ล้มเพื่อเปิดถนนออกนะครับ
แล้วก็เร่งเปิดช่องทางการจราจร
ส่วนในหมู่บ้านพบบ้านเรือนของประชาชนจำนวนมาก
ถูกแรงลมพายุพัดหลังคาปลิวไปหมดเลยนะครับ
บ้านเกิดความเสียหายข้าวของเครื่องใช้เสียหายหมด
แล้วก็เกิด ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านนานหลายชั่วโมง ค่ะ
แต่ไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้หน่วยงานก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลประชาชน
ส่วนวัดที่ผมบอกนะฮะว่าศาลาการประเรียนพังมาทั้งหลังคุณนี่
โอ้โหคือสาราการประเรียนใหญ่มากเนี่ยหลังคา
สีน้ำเงินแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ
ทั้งภาพก่อนหน้าที่สาราจะถล่ม
สาราการประเรียนสวยงามขนาดไหน
และหลังถล่มลงมามันแบนราบติดพื้นแบบนี้เลยนะครับ
นี่คือที่วัดช่องแคบหมู่หนึ่งอำเภอพบพระนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่สร้างอยู่ย่านใจกลางหมู่บ้านติดแนวชายแดนไทยเมียนมานะครับ
ก็ถูกพายุลูกเห็บพัดถล่ม
ทำสาราการประเรียนไม้สักหลังใหญ่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
พังถล่มลงมากองกับพื้นดินจนพระลูกวัดและคนคนงานนะชาวบ้านต่างวิ่งหนีไปอยู่ในที่ปลอดภัยนี่
เขาบอกว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจร่วมเงินลงทุน
แล้วก็ชาวบ้านบริจาคไม้สักนะคุณนะ ค่ะ
กว่าจะสร้างได้คือเรื่องของมูลค่ามันก็เยอะ

แต่มูลค่าทางใจแล้วก็แรงที่ลงไปใจที่ลงไปเนี่ยมันสลายเลยนะคุณ
ใช่คุณแล้วคิดดูพรุ่งนี้เขาเตรียมจะจัดงานฉลองกันอยู่แล้ว
งานบุญยิ่งใหญ่แล้วมาพังราบแบบนี้เลยค่ะ
คือเป็นงานฉลองแล้วก็เป็นงานทอดผ้าป่าห้าสิบหมู่บ้านในอำเภอคุณ

และทีนี้ครับท่านเจ้าอาวาสท่านมาเห็นคุณ
ท่านเจ้าอาวาสท่านมาเห็นสาราการประเรียนพังถล่ม
ก่อนวันที่จะมีงานบุญใหญ่หนึ่งวันเท่านั้นเอง
ท่านช็อกเลยเป็นลมล้มพับหมดสติถึงตอนนี้นะคุณนะเนี่ยสิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ย
ท่านยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะครับ
ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะฮะก็ลงพื้นที่นะครับ
สาราหลังใหม่ของวัดช่องแคบที่ถูกพายุพัดถล่มเสียหายทั้งหลังนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้มีชาวบ้านและคณะศรัทธา
เดินทางมาดูความเสียหายของสาราการประเรียนที่วัดแห่งนี้คุณ
ชาวบ้านเสียใจนะฮะบางคนเนี่ยโอ้โหน้ำตาร่วงเลยนะฮะ
บอกว่าใช้เวลาในการก่อสร้างมากว่า สาม ปี ใช้เงินไปกว่า สี่ ล้านบาทนะครับ
แล้วก็ ไม้สักหลายท่อนก็เป็นไม้สักที่ชาวบ้านบริจาคมา
เป็นสาราสองชั้นขนาดใหญ่นะครับ
ซึ่งกำลังจะมีการฉลองสาราและทอดผ้าป่าสามัคคีคือในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้ว
โดยกำหนดจะจัดงานฉลองจากคณะศรัทธาจำนวน ห้าสิบห้า หมู่บ้าน

แต่ทั้งหมดทั้งมวลจัดไม่ได้แล้วครับต้องยกเลิกแล้วนะครับ
แล้วก็สาราหลังอื่นนะคุณข้างหลังเนี่ยก็พังเสียหายเช่นเดียวกัน
ต้นไม้หักโค้นจะมีต้นโพใหญ่เก่าแก่ต้นหนึ่งไม่หักโค้น

ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีที่ปกปักรักษาวัดแห่งนี้
คุณดูสินั่นต้นข้างหลังเนี่ยเห็นไหมต้นโพใหญ่ไม่หักโค้นนะครับ
ขณะที่อาการของท่านเจ้าอาวาสวัดช่องแคบนะฮะ
พระสมุการันคุณสาโรนะครับที่ตอนช่วงที่เกิดสาราถล่มต่อหน้าต่อตา
แล้วท่านมาเห็นท่านช็อกหมดสตินำส่งโรงพยาบาลพบพระ
ขณะนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วนะครับอยู่ในการดูแลของคุณหมอ
เราไปคุยกับอีกคนหนึ่งก็คือคณะศรัทธานะครับ
ที่กำลังจะจัดงานบุญนายประสิทธิ์พุกมาก
เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ลมมันแรงมากเลยนะคุณ ลักษณะเป็นลมหมุนเลย ค่ะ
อันนี้พูดตรงกับชาวบ้านหลายคนบอกเป็นลมหมุนมาเลย
หลังคาโบสถ์ปลิวว่อนก่อนเลยโบสถ์อยู่หลังสารานะฮะ
ต้นไม้หลังสาราการประเรียนล้มจำนวนมากเลย
พัดมาสักพักหนึ่งลมนะพัดมาสักพักหนึ่ง
กลายเป็นลมหมุนบริเวณสาราหมุนอย่างแรง
สักพักก็เกิดการถล่มลงมาเสียงดังมากนะฮะ
ท่านเจ้าอาวาสกำลังยืนดูเห็นสาราพังถล่มเป็นลมล้มพับนะฮะ
เพราะว่าท่านคุมการก่อสร้างมากับมือ
แต่มันพังเสียหายต่อหน้าต่อตา

ขณะชาวบ้านอย่างเราคณะสัทธาอย่างเรายังเสียใจเลย
เพราะทุกคนทุ่มเทมาหลายปี
แล้วก็กำลังจะจัดงานฉลองใหญ่ด้วยนะครับ
ก็มีอันแบบต้องยกเลิกไปในชั่วพริบตาเลย
ไปถามชาวบ้านอีกคนนะฮะที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านเหมือนกัน

แล้วก็ได้ยินเสียงเสียงดังโครมเลย
พอมารู้อีกทีว่าสาราการประเรียนถล่ม

ใช่ค่ะทีนี้เรื่องสาราเนี่ย
จะต้องดูนะว่าหลังจากนี้จะบูรณะกันยังไงต่อไปเนี่ยนะคะ
ขนาดเป็นไม้สักทั้งหลังนะคุณนะ